คุณผู้ชมคะพาไปดูข่าวนี้หน่อยค่ะนี่ด้านหลังของเราดวลเดือดเลยอดีตสจคือมีคนที่เขาเมายาเนี่ยไล่ทำร้ายแม่ของตัวเองแม่ของคนเมายานะ
ทีนี้พออดีตสจเห็นเนี่ยก็พยายามจะไปห้ามแหละ แต่พอไปห้ามสู้ไม่ได้สู้คนเมายาไม่ได้คว้าปืนมายิงใส่จนคนเมายาตายเลยนะคะ เออ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะคะ โดยตำรวจที่สภ.ป่าพยอมเนี่ยก็ไปตรวจสอบ ไปเจอศพของนายสาธิตสายหนุนหรือว่านายบอย เป็นลูกของเจ้าของบ้านเนี่ยตายอยู่ตรงพงหญ้า
แล้วจากการดูบาดแผลที่ศพเนี่ยนะก็มีรอยถูกยิงที่หน้าอกหนึ่งนัดกระสุนฝั่งในเลือดเนี่ยหยดเป็นทางเลยนะ
ตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงจุดที่เจอศพตรงนี้
เพราะว่าหลังจากเขาโดนยิงแล้วเขาพยายามจะกระเสือกกระสนนะคะ
ไปและท้ายที่สุดก็มาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
จากการสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นอดีตสจที่ตำบลป่าพยอมนะ
คือในต้อยชาญชัยสุวรรณพักดี
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยตัวในต้อยเขาก็ขายขายใบกระท่อมน่ะ
อยู่ที่ซุ้มริมทาง เห็นมาแล้วล่ะว่าในบอยเนี่ยนะ ครับ
ไล่ทำร้ายแม่ของตัวเองแม่ของในบอย
วิ่งผ่านหน้าร้านของในต้อยไป แล้วแม่ก็ตะโกนบอกนะ อืม
ช่วยด้วยช่วยด้วยแจ้งตำรวจให้ทีช่วยด้วยช่วยด้วย
คือลูกทำร้ายแม่ทีนี้ ฝั่งในต้อยเนี่ยเขาก็เห็นว่า
ท่าไม่ดีแล้วเลยเข้าไปพยายามจะช่วยเหลือ
ไม่ให้ในบอยเนี่ยทำร้ายแม่ปรากฏว่าทะเลาะกับนายบอย
ต่อยกับนายบอยค่ะแต่ว่าในบอยเนี่ยนะ
เขายังหนุ่มยังแน่นเขาแข็งแรงกว่า
ต้อยก็สู้ไม่ได้สิทำยังไงล่ะ
คว้าเอาปืนที่วางอยู่ในร้านยิงใส่ในบอยไปเปรี้ยงหนึ่ง
กระสุนทะลุหน้าอกกระสุนเจาะหน้าอกคุณผู้ชม
แล้วตอนนั้นน่ะนะกระสุนฝังอยู่ในร่างของนายบอย
แต่เขาพยายามฝืนฝืนวิ่งไปที่บ้านของตัวเอง
ห่างจากจุดตรงนี้ประมาณร้อยเมตร
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยคือไม่ไหวไงไปตายอยู่หลังบ้าน
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะตัวในต้อยคนที่ยิงเนี่ย
ก็หนีไปพร้อมกับอาวุธปืนด้วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ
ทางผู้กำกับที่สพป่าพยอมเนี่ยก็ให้ข้อมูลความคืบหน้า
เพราะว่าในต้อยเนี่ยนะญาติเขาพาในต้อย
เข้ามอบตัวแล้วกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพปพยอ
เมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะกำลังเค้นสอบเลยว่าปมในการก่อเหตุเนี่ย
มูลเหตุจูงใจเนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่ แล้วเดี๋ยวต้องไปดูไง
เพราะว่าตอนที่เขาหนีไปเขาหนีไปพร้อมกับอาวุธปืน
แล้วตอนที่มามอบตัวญาติพามอบตัวเนี่ยเอ๊ะ
จะมีอาวุธปืนมาด้วยหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบเรื่องเอ่อ
ใบอนุญาตอาวุธปืนมันถูกต้องไหม สาเหตุเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจเขาก็คาดการณ์นะว่าน่าจะมาจากเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
แต่ก็ต้องโดนแจ้งข้อหาแน่นอนล่ะค่ะฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็พกพาอาวุธไปในทางสาธารณะนะคะโอ้